สำหรับวันนี้คือหนึ่งร้อยเจ็ดรายนะครับ นับ
เป็นลำดับที่ แปดร้อยยี่สิบแปด ถึง เก้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ ในขณะนี้นะครับประชาชนที่ทำงานในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ
มีการเดินทางกลับไปยังภูมิลำเนา
ก็ต้องนำเรียนว่าท่านมีโอกาสนำโรคไปแพร่กระจายให้กับคนใกล้ชิด
คนที่มีการไปยังมีงานเลี้ยงสังสรรค์ นะครับ
ยังมีการพบปะกันไปถึงเป็นเหตุทำให้มีรายใหม่เกิดขึ้นวันนี้เป็นร้อยราย
เพราะฉะนั้นท่านต้องงด การร่วมกลุ่มสังสรรค์ กิจกรรมต่างๆนะครับ
ถ้าหากพบผู้ป่วยให้แจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ข่าวเยอะนะคะ
แต่ว่า สิ่งที่สำคัญก็คือการออกแถลงการ

ที่เราเตรียมตัวจะเข้าสู่การอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างเป็นทางการนะคะ
ก็คือการประกาศใช้จะมีผลก็คือ ยี่สิบหก ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป
นอกเหนือจากนี้นะคะคุณผู้ชมตัวเลขเนี่ยก็พุ่งเป็นหลักร้อย

แต่ก็อย่างที่บอกค่ะคือเราจะเห็นอย่างนี้ไปอีกระยะหนึ่งนะคะ
และก็ขึ้นอยู่กับเราทุกคนล่ะค่ะว่าจะช่วยทำมาตรการเข้มข้นแค่ไหนนะคะ
เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์เราแทบไม่มีทางเลือกแล้ว
ต้องช่วยกันอย่างจริงจังเข้มงวดเท่านั้นเลยนะคะ
งั้นหมอพยาบาลรับไม่ไหวนะคะ
ระบบสาธารณสุขไทยจะรับไม่ไหวนะคะถ้าไม่ช่วยกันตั้งแต่ตอนนี้
เหนือจากนี้ค่ะเอาข่าวนี้เป็นข่าวแรกเลย
เพราะว่าน่าจะเป็นข่าวที่คนถามเยอะที่สุดของวันนะคะ
เพราะว่าช่วงของวันนี้เองก็จะมีผลในอีกไม่กี่วันข้างหน้า
ถ้าไม่มีความชัดเจนนะคะเพราะว่ากลุ่มผู้ค้าลอตเตอรี่ค่ะ
ก็ไปร้องเรียนนะคะว่าจะเลื่อนได้ไหมเพราะว่าเรื่องการขายลอตเตอรี่
ก็ขายไม่ง่ายเหมือนที่ผ่านมาแล้วนะคะ
เราจะคุยเรื่องนี้กันกับกรรมการและโฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
อาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยอาจารย์สวัสดีค่ะ

ค่ะอาจารย์ชัดเจนแล้วนะคะว่าเลื่อนจากงวดที่จะออกหนึ่งเมษายนไปเป็นสองพฤษภาคมอะค่ะอาจารย์
ครับชัดเจนครับข้อที่หนึ่งคือการเลื่อนวันออกรางวัลนะครับ
ข้อที่สองคือการงดการจำหน่ายสลากประจำงวดวันที่ สิบหก เมษายน และวันที่ สอง พฤษภาคม
ก็คืองดการจำหน่ายสลากไปสองงวดหรือว่าหนึ่งเดือนครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นคือตอนนี้เหมือนกับเราเราหยุดนิ่งที่ถ้าขายมาเท่าไหร่เนี่ยก็ขายไปให้จบ
แล้วก็ออกรางวัลที่ขายมาทั้งหมดคือวันที่สองพฤษภาคมเลย
นั้นจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนี้เลยจนกว่าจะเป็นสองพฤษภาใช่ไหมคะอาจารย์
คือผมเอาข้อความง่ายอย่างนี้นะครับ
คือณวินาทีนี้เนี่ยตัวรัฐบาลและก็ประเทศไทยเนี่ยนะครับเข้าสู่ช่วงของการควบคุมการแพร่กระจายของโรคระบาดโควิด สิบ
ชัดเจนว่าการเคลื่อนคนออกไปเนี่ยท่านอาจจะเป็นพาหะในการแพร่กระจายโรคโควิด สิบเก้า
แต่ทำเพื่อสนับสนุนนโยบายของรัฐ เพราะว่าถ้าเราออกสลากวันที่ หนึ่ง เมษายน
คนขายจากวันนี้เนี่ยครับ ยี่สิบห้า มีนาคมเนี่ยก็จะต้องเร่งเดินเล่ไปขายให้ เสร็จนะครับ อืม
เพื่อจะให้สลากหมดคนซื้อก็จะกลับมาซื้อสลากหรือว่ารีบหาซื้อสลาก
มันจะเป็นช่วงที่ทำให้คนเนี่ยออกไปพบปะ พูดคุยหรือว่าไปเจอกัน
ซึ่งมีความเสี่ยงในการแพร่กระจายโรคโควิด สิบเก้า
ซึ่งเป็นช่วงที่ทางสาธารณสุขไทยบอกว่าเป็นช่วงพีคหรือว่าช่วงที่สูงที่สุด
ดังนั้นสำนักงานสลากเองพิจารณาความเห็นจากผู้ขอ
ผู้ซื้อผู้ขอบอกว่าเขาขายไม่ออกเขาขอเลื่อนวันออก
ไม่ใช่ประเด็นนั้นเป็นประเด็นที่เราใช้เป็นตัวตั้งนะครับ
หรือแม้ทั้งผู้ขายบางคนผู้ซื้อบางคนว่าคงที่ไว้เหมือนเดิมเถอะ
แต่เราเนี่ยสนับสนุนนโยบายของรัฐคือไม่อย่างนั้นเนี่ยคนก็จะต้องรีบออกไปนะครับในการไปขาย
สิ่งสำคัญมากเราก็เลยเอาช่วงไหนล่ะที่เป็นช่วงที่น่าจะคลาย
เพราะกรุงเทพมหานครเนี่ยปิดนะครับเบื้องต้นถึงวันที่ สิบสอง เมษายน
อาจจะขยายหรืออาจจะคงไว้เท่านั้นเราคิดว่าพฤติกรรมของคนขายเนี่ย
จะขายสามวันก่อนก่อนออกสลาก เราจึงเลื่อนวันออกรางวัลเป็นวันที่สองพฤษภาคม
เพราะคนขายก็คงจะขายในช่วงปลายเดือนเมษายน
ดังนั้นย้ำอีกครั้งนะครับคนที่ซื้อสลากไว้แล้วประจำงวดวันที่หนึ่งเมษา
หรือกำลังจะซื้อสลาก ท่านสามารถเลื่อนการกำลังจะซื้อหรือกำลังจะขาย
ออกไปขายในช่วงปลายเดือนเมษาก็ได้ค่อยๆ ขายครับ อืม
ชะลอการไปไปออกนอกบ้านไปมีโอกาสเสี่ยงในการติดโควิด สิบเก้า
หรือแพร่กระจายโควิด สิบเก้า ช่วยรัฐบาลช่วยกันคนละไม้คนละมือ

เราจึงเลื่อนวันออกรางวัลจากวันที่หนึ่งเมษายน
ไปในวันที่สองพฤษภาคม
และท่านซื้อสลากไว้แล้วไม่ต้องทำอะไรครับถือสลากไว้
ประจำงวดหนึ่งเมษายนท่านดูผลการออกรางวัลในวันที่สองพฤษภาคม
และขึ้นเงินได้ตามปกติถ้าท่านถูกรางวัล
อาจารย์คะถ้าอิงตามนโยบายรัฐบาลเรียนถามเผื่อนะคะถามเผื่อ
คือถ้ามีการยืดระยะเวลาของการใช้พรกรฉุกเฉินออกไป
คือสำนักงานสลากก็คือจะล้อไปกันกับนโยบาย
แง่ของการบริหารสถานการณ์ของรัฐบาลใช่ไหมคะ?

การเพิ่มขึ้นของผู้ติดเชื้อติดในอัตราเร่ง
วันนี้เราคุยที่ระดับระดับร้อยนะครับ
ถ้าเป็นระดับสองร้อยสามร้อยเนี่ยเราก็จะหยุดยั้งความเสี่ยง
ของการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ออกไป
แต่ว่าถ้าวันนั้นเนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่คลาย
เช่นจากหลักร้อยเป็นหลักสิบหรือหลักหน่วยเนี่ย

แต่ณวันนี้คณะกรรมการก็บอกว่า
เพื่อให้ธุรกิจธุรกรรมของการออกสลาก

เพราะมันเป็นเรื่องของอาชีพของคนนะครับ

นะครับบางทีก็เป็นในเรื่องของการนำส่งเงินเข้ารัฐบาล
และเป็นเรื่องของการดำเนินธุรกิจธุรกรรมปกตินะครับ
เราก็เลยให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไปศึกษา
แนวทางในการจำหน่ายสลากแบบระบบไบต์เนี่ยครับเลขหกตัวเนี่ย
แต่เป็นการขายแบบออนไลน์แทน
โดยให้ผู้ขายปัจจุบันเนี่ย
ได้เข้ามามีส่วนขายในระบบออนไลน์
ถ้าเหตุการณ์หยุดนะครับเป็นปกติ

เราอาจจะเปลี่ยนวิธีการขายนะครับ
และแน่นอนว่าคนที่ขายสลากอยู่ตอนนี้
ที่ถูกเลื่อนออกไปสองงวดนะครับหนึ่งเดือนเนี่ย

ตอนนี้คณะกรรมการของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

ขยายอายุของสัญญาท่านไปอีกหนึ่งเดือน
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากสถานการณ์ในครั้งนี้นะครับ

สมมุติว่าถ้าสถานการณ์มันยังไปต่อเรื่อย
มีแผนสองไหมคะว่ารูปแบบการออกรางวัล
ก็อาจจะอาจจะต้องคิดเผื่อไว้หรือว่า

แบบเดิมมาได้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแบบเดิมทั้งหมดคะ

ไทยรัฐทีวีก็เป็นผู้ถ่ายทอดสดอยู่แล้วด้วยนะครับ ค่ะ
การออกรางวัลก็จะใช้ระบบที่กระทรวงสาธารณสุขแนะนำ
การออกรางวัลก็จะมีระยะเวลาห่าง
ห้องก็จะกว้างขวางจะเป็นห้องในเชิงปิด
มีศักดิ์ขีพยานในระดับที่เหมาะสมนะครับ
เพื่อจะให้มีคนกลางมาทำเป็นสักขีพยานในการออกรางวัล

ก็จะมีรูปแบบของการออกรางวัลที่ดูแลในระบบปิดเฉพาะ
แต่มีการถ่ายทอดสดมีสักขีพยาน
เพียงแต่จะไม่เอิกเกริกเหมือนเดิมนะครับ

เพียงแต่ว่าวันออกรางวัลวันที่สองเนี่ยถ้าสถานการณ์คลาย

แต่ก็ควบคุมให้อยู่ในสถานการณ์ที่สอดคล้องกับประกาศของกระทรวงสาธารณสุข
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าวันนั้นเนี่ยสถานการณ์มีความรุนแรงนะครับมากกว่าเดิม
และการขายไม่สามารถขายได้ตามปกติเนี่ย

แต่ในเบื้องต้นนะครับก็หวังว่าสถานการณ์จะคลายตัว

คิดว่าจะมีคนที่
เรียนเข้าใจในแง่ของการยังขายของไม่หมดนะคะ
แต่ในแง่ของคือระยะเวลารอบของเงินที่มันจะหมุนมันน้อยลงเนี่ยนะคะ
ประเมินไว้ไหมคะอาจารย์ว่าจะมีคนเดือดร้อนเยอะไหมคะ
ในแง่ของคนที่เป็นคนขายอะค่ะ
ผมเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ สำหรับคนขายที่จะไม่ได้ขายคือที่ในงวด สิบหก พฤษภาเนี่ยนะครับมีคนสั่งจองไปแล้ว

นะครับ เพราะฉะนั้นการส่งสลากไม่มีแน่นอน
แต่เงินเนี่ยจะคืนไปเข้าระบบนะครับ
สำหรับในช่วงที่ว่างงานก็คือไม่สามารถขายสลากได้เนี่ย
ก็ต้องยอมรับนะครับว่าอาจจะเป็นความเดือดร้อน
ซึ่งแน่นอนว่าตรงจุดนี้ก็อาจจะต้อง
คือเรียกว่ายอมเพื่อแก้ไขปัญหาประเทศร่วมกัน

เพราะฉะนั้นเราก็คงจะต้องขอความร่วมมือกับทุกท่านนะครับ
ว่าเราจะฝ่าฟันวิกฤตการณ์ในครั้งนี้ไปด้วยกัน
เราก็คงจะไม่มีการออกรางวัล
ก็หวังว่านะครับทางด้านผู้ขายก็น่าจะเข้าใจ
และประชาชนก็น่าจะเข้าใจนะครับร่วมกันฝ่าฟันสถานการณ์ในครั้งนี้
แต่อย่างที่ผมเรียนคุณจอมขวัญและท่านผู้ชมไปแล้วเนี่ยคือว่า
เรากำลังพิจารณาถึงการขายสลากต่อเนื่องออกไป
เพียงแต่เป็นช่องทางการจัดจำหน่ายที่ไม่ได้เป็นการปะทะกัน

แต่เป็นช่องทางของออนไลน์
ที่เป็นสลากใบเหมือนเดิมแต่เป็นรูปแบบของออนไลน์นะครับ
ซึ่งขั้นตอนนี้กำลังเร่งให้สำนักงาน
คณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยพิจารณา

เนี่ยเราก็จะเร่งประชาสัมพันธ์นะครับให้ทราบ

มันเปิดช่องทางผ่านระบบออนไลน์ ได้อยู่แล้ว
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็พยายามที่จะบรรเทาปัญหาให้ได้มากที่สุดนะครับ
อาจารย์คะการเปลี่ยนเพื่อรับสถานการณ์โควิด
สมมุติว่าสมมุตินะคะว่าถึงจุดหนึ่งต้องใช้ลักษณะของการซื้อขายออนไลน์จริงเนี่ย
แต่ว่าถ้าสถานการณ์โควิดคลี่คลายแล้ว

สุดท้ายจะกลับมาใช้วิธีการเดิมใช่ไหมคะ

เห็นว่าก็ทำได้นี่ก็สามารถปรับตัวได้นี่
จะไม่ได้เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลยแน่ใช่ไหมคะ
คือในตอนนี้ไม่มีการพูดคุยถึงเรื่องการเปลี่ยนระบบการขายมาเป็นออนไลน์นะครับ ค่ะ
ไม่มีฮะแล้วก็รูปแบบนี้ก็ไม่ใช่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ ค่ะ
เป็นผลิตภัณฑ์เดิมเพียงแต่เป็นการเปลี่ยนช่องทางในการจำหน่าย

แต่กระบวนการของผลิตภัณฑ์ใหม่ที่สำนักงานสลากมีแผนไว้เดิม
แล้วก็บอกว่าจะเริ่มดำเนินการหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายเนี่ย

เพียงแต่สถานการณ์นี้เนี่ยก็คือขอที่จะบรรเทาเยียวยาผลกระทบ
ในเรื่องของการขายออนไลน์ในระบบเดิมนะครับ
ก็คือหลบสลากเลขไปแบบหกหลักเหมือนเดิมนะครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องของการบรรเทาเหตุฉุกเฉินครับ
สำนักงานสลากส่งรายได้เข้าประเทศเท่าไหร่คะเข้าเข้าคลัง ก็เดือนละประมาณ สามพันสองร้อย ล้านบาท
โดยประมาณนะครับเพราะว่าเรามีรายได้จากการจำหน่ายสลาก
นะครับก็คือ แปดพัน ล้านบาท นะครับ แปดพัน ล้านบาทนะครับต่องวด นะฮะหรือว่าเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ

เนี่ย ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นผมเอา ยี่สิบ คูณง่ายๆเนี่ยก็ประมาณ สามพันสองร้อย ล้านบาทค่ะ
ประมาณ สามพันสองร้อย สามพันสามร้อย ครับนี่คือการสูญเสียรายได้แผ่นดินนะครับครับอืมค่ะ
อาจารย์ค่ะถ้ามีคืบหน้าเดี๋ยวรบกวนอาจารย์ธนวัฒน์อีกครั้งนะคะ

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะก็

ไม่รู้จะบอกยังไงก็คนขายเองก็ต้องลำบากเหมือนกันนะคะ
เพราะว่ามันก็บางคนเขาก็ใช้เป็นอาชีพหลักเลยล่ะนะคะ
พักสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามีสองจังหวัดที่เราจะคุยด้วยนะคะ
พื้นที่ในต่างจังหวัดตอนนี้น่าห่วงมากนะคะคุณผู้ชม
กรุงเทพน่ะกระจุกตัวที่สุดนะคะ
แต่ว่าเมื่อมีการเคลื่อนย้ายใดก็แล้วแต่เนี่ย
เราจะเห็นได้ว่าหลายจังหวัดในหลายภาค
ที่เจอตัวเลขค่อยขึ้นค่อยขึ้นเพิ่มขึ้น
อย่างมีนัยสำคัญเดี๋ยวเราจะคุยทั้ง
ภูเก็ตเพิ่งมีกรณีดราม่ากันนะคะ
แล้วก็อีกหนึ่งอีกหนึ่งกลุ่มจังหวัดก็คือพื้นที่ภาคใต้
เราเลือกเป็นปัตตานีวันนี้สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราคุยกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก่อนนะคะ
เราคุยกับท่านผู้ว่าพักกระพงศ์ธวิพัฒน์นะคะ
ถึงสถานการณ์ของภูเก็ตตอนนี้นะคะท่านผู้ว่าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณจอมขวัญแล้วก็ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับ ค่ะ
ท่านคะของภูเก็ตล่าสุดของวันนี้เนี่ย
จำนวนผู้ติดเชื้อสะสมคือ ยี่สิบเก้า รายถูกต้องนะคะ
ท่านคะถ้าเราดูในแง่ของการให้ข้อมูลเนี่ย
จริงอย่างของภูเก็ตเนี่ยเมื่อได้ตัวเลขมารวมกับสาธารณสุขแล้วก็แถลงรวมไปแล้วเนี่ยนะคะ
ของภูเก็ตเนี่ยมีการตามแบบรายชั่วโมงหรือรายวันของตัวเองแยกออกไปไหมคะภายใน
นะคะ หมายถึงการติดตามสอบสวนโรคนะครับ เราก็ใช้ระบบมาตรฐานของ กระทรวงสาธารณสุขอยู่แล้วครับ
แล้วตัวเลขของผู้ติดเชื้อของภูเก็ตเนี่ยค่ะอย่างสมมุติตอนนี้เราเราเราเราใช้ตัวเลขแถลงของสธตอนเช้าใช่ไหม
อย่างตอนนี้ของภูเก็ตมีรายงานเข้าไปสู่ที่ผู้ว่าไหมคะว่าตัวเลขเพิ่มเท่าไหร่ในตอนนี้ที่เราคุยกัน
โดยให้จังหวัดเนี่ยส่งข้อมูลเข้าไปนะครับพอภายหลังจากวันที่สิบแปดที่ผ่านมานะครับ
เขาก็จะให้ทางพื้นที่เนี่ยสามารถแถลงข่าวได้นะครับโดยก่อนการแถลงข่าวเนี่ยจะต้องส่งตัวเลขนะครับ
ให้กับทางส่วนสาธารณสุขแล้วตอนเช้าเนี่ยนะครับก็ ให้สาธารณสุขเนี่ย จองตัวเลขก่อน
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจังหวัดถึงจะเปิดเผยตัวเลขได้ครับเพื่อให้มีความเอกภาพครับ
คือเพราะฉะนั้นตัวเลขถ้าจะบอกว่าของภูเก็ตเพิ่มขึ้นเนี่ยคือต้องรอวันพรุ่งนี้สธใช้ตัวเลขภูเก็ตแถลงรวมก่อน
แล้วค่อยแล้วค่อยคุยก็คือจะเป็นตัวเลข เพราะฉะนั้นตัวเลขจะไม่ต่างจากกันถูกไหมคะ
ต้องเป็นอย่างนั้นครับไม่งั้นจะเกิดความสับสนครับแล้วก็เป็นทุกพื้นที่ก็จะเป็นอย่างนี้ครับเพราะเป็นข้อกำหนดมาจากกระทรวงสาธารณสุขครับ
ค่ะคือที่ที่ถามแบบนี้คืออย่างนี้ค่ะท่านผู้ว่าคือในส่วนของจังหวัดเองเนี่ยมีการสะท้อนภาพกันภายในเองไหมคะ
ว่าตัวเลขตอนนี้มันเท่านี้ก็จริงแต่จริงแล้วในจังหวัดเราเนี่ยอัตราเร่งมันขึ้นมาขนาดนี้แล้วมันเท่านี้แล้วนะตัวเลขจริง
คือก็จะไม่ให้ตัวเลขอื่นออกมาถูกไหมคะ
ต้องครับผมเรียนผมเรียนกับคุณจอมขวัญอย่างนี้ครับ ครับปัญหาที่เกิดขึ้นที่เกิดความสับสนวุ่นวายในบ้านเมืองตอนนี้ครับ
น่าจะเกิดมาจากการใช้โซเชียล โดยการส่งต่อข้อความที่ไม่ถูกต้องและไม่ได้รับการกลั่นกรองนะครับทำให้เกิดความสับสนกับ
ที่ที่ที่พวกเรากำลังจะทำอยู่นี้นะครับ

คือผู้ที่ใช้โซเชียลใช้ไลน์ใช้เฟซบุ๊กอะไรต่างเนี่ยนะครับ
แชร์ในสิ่งที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะครับ
บางทีฟังเขามาเขาเล่าว่าทางนู้นแจ้งมาทางนู้นแจ้งมานะครับ
ผมขออนุญาตยกยกตัวอย่างให้คุณจอมฝันนะครับ
อย่างเช่นกรณีที่เมื่อวานนี้เนี่ย

เขาไปนั่งชมวิวชุมนุมกันอยู่บริเวณหาดป่าตอง

ก็พอหลังจากนั้นก็มีคนแจ้งข่าวเข้ามา
ไปทำความเข้าใจกับนักท่องเที่ยวนะครับ
เขาก็กลับไปพำนักอยู่ในที่พักของเขานะครับ
ประมาณสามทุ่มนี่ก็หาดก็ไม่มีคนเลยนะครับ
แต่ว่าก็ยังมีการแชร์ภาพดังกล่าวส่งต่อไปเรื่อย
ตีหนึ่งก็ยังมีคนส่งภาพนี้มาแล้วก็ให้ผมไปดำเนินการอย่างนี้เป็นต้นครับ
กล่าวให้กับนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวเขาก็เขาก็กลับไปอยู่ในพื้นที่ แต่ว่าภาพของชายหาดที่ไร้ใช้ร้างผู้คนเนี่ยนะครับ
ไม่มีใครแชร์ต่อภาพนี้ก็ยังส่งต่อกันไปจนถึงตอนเช้าวันนี้นะครับ
ซึ่งมันไม่เรียลไทม์ถูกไหมครับ
มันก็เกิดความสับสนในบ้านเมืองถูกไหมครับ
สถานการณ์เนี่ยมันได้เลยไปแล้วมันเป็นที่ความไม่เข้าใจของนักท่องเที่ยวนะครับ
เพราะเนื่องจากขณะนี้เนี่ยเรายังไม่มีอำนาจตามกฎหมายที่จะไปสั่งเขาออกนอกเคหสถาน

แต่ว่าเมื่อเมื่อทางรัฐบาลเนี่ยนะครับออกพระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ย
ประกาศให้มีเคอร์ฟิลล์เนี่ยสองทุ่มเขาก็ไม่ออกมาแล้วเพราะมีข้อกฎหมาย
ผิดกฎหมายถ้าออกมานอกเคหาสถานถูกไหมครับ
ณขณะนี้เนี่ยยังไม่มีเนื่องจากนักท่องเที่ยวเขายังไม่เข้าใจนะครับ
เราก็ไปทำความเข้าใจนะครับก็หลังจากนั้นสองสามทุ่มก็เขากลับไปอยู่ที่พัก

ว่านักท่องเที่ยวเราเนี่ยยังไม่มีความรับผิดชอบนะครับยังไปชุมนุมอยู่ที่บริเวณหาดป่าตอง
อย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าเราเราเราต้องเข้าใจนะครับว่าเมื่อมีการปิดสถานบันเทิงปิดสถานบริการต่าง
นักท่องเที่ยวเขาก็ยังไม่รู้จะไปไหนคือแม้แต่ในโรงแรมเนี่ยเราก็สั่งปิด
เพราะฉะนั้นนักเที่ยวเนี่ยเขาก็เลยไม่มีกิจกรรมที่จะทำเขาก็เลยออกมาที่บริเวณชายหาด
นะครับซึ่งเราก็ได้หลังจากที่เรารับแจ้งนะครับ
เพราะมันก็อาจจะอาจจะเกิดการติดโรคได้

เราก็ได้ให้ทางเจ้าที่ไปชี้แจงทำความเข้าใจ

เขาก็กลับเข้าไปยังที่พักนะครับ
แล้วตอนที่ไปทำความเข้าใจกับนักท่องเที่ยวเนี่ยเป็นหน่วยงานไหนไปคะท่าน
เป็นของมหาดไทยหรือเป็นตำรวจท่องเที่ยวหรือเป็นใครคะ
ทั้งหมดนะครับเราประกอบกำลังกันนะครับ
ทางเจ้าที่ของทางอำเภอกระทู้นะครับ
ทางตำรวจอุทธรป่าตองนะครับ
แล้วก็ยังมีตำรวจท่องเที่ยวนะครับ
แล้วในวันนี้เองนะครับเนื่องจากว่า

จะมีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ยังมีช่วงเวลาจนกว่าจะถึงเที่ยงคืนของคืนวันนี้เนี่ยนะครับ

คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะครับ
ก็ได้มีการประชุมพิจารณาเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะครับ
ก็จะให้ทางในอำเภอทางภูมิกับป่าตองนะครับ
ออกไปทำความชี้แจงความเข้าใจนะครับ
แต่ว่าจังหวัดภูเก็ตของเราเนี่ยมีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากนะครับเรามีสมาคมชมรมไกด์เนี่ยนะครับ
เราก็จะให้สมาคมชมรมไกด์เนี่ยลงไปนะครับชี้แจงทำความเข้าใจ
เดี๋ยวสักครู่เราก็จะออกเป็นประกาศมาตรการขอความร่วมมือนะครับในการที่จะไม่ออกไปในที่สา
นะครับเพราะขณะนี้เรากำลังควบคุมสถานการณ์ในเรื่องของโควิดสิบเก้าเนี่ยนะครับ
แล้วก็จะมีการออกเสียงตามสายครับโดยเทศบาล เมืองป่าตอง
ขณะนี้ก็มีการประกาศนะครับออกเสียงทำสายชี้แจงให้กับนักท่องเที่ยว
นะครับ ไม่นอกจากนั้นก็ยังจะมีรถนะครับ จะมีรถแห่เนี่ยนะครับ ออกประกาศไปตามถนนหนทาง
เพื่อชี้แจงทำความเข้าใจกับพวกเขา
นะครับนอกจากนั้นแล้วเรายังมีกงศูนย์กิติมศักดิ์
ซึ่งจังหวัดภูเก็ตมีลักษณะพิเศษ
มีกงศูนย์อยู่ในภูเก็ตถึง ยี่สิบห้า แห่งด้วยกันเราก็ใช้ช่องทางของกงศูนย์
ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าถ้ามีการใช้พรกรฉุกเฉินและมีข้อกำหนดออกมาที่ชัดเจน
ก็จะคุมง่ายขึ้นแน่นอนถูกใช่ไหมคะ
ถูกครับเพราะว่าในขณะนี้เนี่ยเรายังไม่มีกฎหมายนะครับ
ที่จะไปบังคับใช้เขาหรือรอนสิทธิ์เขา
แต่ถ้ามีประกาศตัวนี้ขึ้นมานะครับมีตัวที่ท่านนายกเพิ่งแถลงข่าวไป
นะครับก็จะทำให้มีบทบังคับได้ตามกฎหมายนะครับ
ตั้งแต่เวลาใดถึงเวลาใดนะครับ
ค่ะเข้าใจค่ะผู้ว่าเดี๋ยวยังไงเราอาจจะได้คุยกันอีกนะคะยังไง
ขอบคุณท่านเบื้องต้นสำหรับวันนี้ก่อนนะคะ

คุณผู้ชมคะพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาหนึ่งในจังหวัดที่ที่น่าเป็นห่วงนะคะ
คือกลุ่มจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะปลายนะคะ
พื้นที่สามจังหวัดแล้วก็ผนวกสงขาเข้าไปแล้วก็อีกหลายจังหวัดในภาคใต้
แต่เดี๋ยวเราจะคุยกับผู้ว่าปัตตานีสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราอยู่ในสายกับผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี

ผู้ว่าสวัสดีค่ะ ค่ะผู้ว่าคะปัตตานี สงขลา ยะลาเนี่ยมีตัวเลขที่ค่อนข้างกระจุกตัวนะคะ ครับสวัสดีครับ
สถานการณ์โดยรวมเอาเฉพาะปัตตานีก่อนค่ะท่านเป็นยังไงบ้าง
คะ ก็ตอนนี้ปัตตานีมีผู้ติดเชื้อจำนวน ยี่สิบเจ็ด รายครับวันนี้ นะครับ ค่ะ
เป็นผู้ที่เดินทางมาจากชุมนุมศาสนาที่มาเลเซีย
คือแปดรายที่เราทำไว้เดิม
แล้วก็มีการคัดกรองเฝ้าระวังคนกลุ่มนี้
แล้วก็คนที่สัมผัสเนี่ยสามร้อยเก้าสิบห้าคนที่อยู่ในครอบครัว

แล้วก็ส่งตรวจห้องปฏิบัติการทั้งหมด
ตอนนี้ก็ผลออกมาว่าแปดคน
ติดแล้วก็สัมผัสใกล้ชิดในครอบครัวเนี่ย
เป็นยี่สิบสองอ่ายี่สิบอ่าสิบสามครับอ่าสิบห้าคนครับเป็นยี่สิบสาม
คนนี้คือเป็นคนที่ไม่ได้ไปต่างประเทศ
ไม่ได้ไปชุมนุมศาสนา

หมายถึงว่าเขาสัมผัสจากคนที่เขาสัมผัสก่อนที่เรากักตัว
คนที่เรากักตัวคนเหล่านี้มีสิทธิ์ในสี่คน
แต่การการติดการแพร่ระบาดนั้นยังอยู่ในหมู่บ้านเดิมที่เราควบคุมไว้ครับ

ผู้ว่าคะจำนวนผู้ติดเชื้อของทางที่ปัตตานีเนี่ยมีกระจุกตัวไหมคะ
ว่าที่โซนหรือว่าอำเภอไหนมากเป็นมากเป็นพิเศษคะ
ก็ก็คือที่อำเภอยะรังนะครับ
ก็จะมีถึงเก้าหรือสิบรายนะครับแต่
แต่ที่กระจุกตัวตรงนี้คือเป็นคนกลุ่มเดียวอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน
อยู่ในบ้านหลังเดียวก็แล้วก็ มีอยู่สองคนที่ไม่ได้อยู่ในบ้านหลังเดียว
ไม่ได้ไปเดินทางต่างประเทศที่ผมเรียนให้ทราบนะครับ
แต่ว่าเป็นคนที่อยู่ในชุมชนเขาอาจจะมาไปมาหาสู่มากินน้ำชากันอะไรอย่างนี้นะครับ
ก็ ตอนนี้พบเชื้อแล้วนะครับ
คือคนที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยตอนนี้มีพบเชื้อสี่ราย
แต่ยังอยู่ในพื้นที่อยู่ในชุมชนหมู่บ้านเดิมที่เราควบคุมกันอยู่ครับ
ที่ปัตตานีมีโรงพยาบาลหรือฉันไม่แน่ใจว่าสถานพยาบาลในรูปแบบไหนบ้างคะ
ที่เป็นศูนย์รับโควิด
พยาบาลศูนย์โรงพยาบาลชุมชนครับมีโรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลประจำอำเภอทั้งหมดทั้งสิบสองอำเภอครับ
มีครบหมดครับ แล้วแล้วทุกที่เนี่ยสามารถที่จะรับรักษาผู้ป่วยโควิดได้ทั้งหมดเหรอคะ ได้
ได้ได้ทั้งหมดครับตอนนี้เรามีการจัดระบบทุกโรงพยาบาล
ก็ใช้มาตรการของกระทรวงสาธารณสุขคือการงดเยี่ยมผู้ป่วยปกติ
แล้วก็ถ้าจะเฝ้าเข้าเยี่ยมที่จำเป็นได้ไม่เกินหนึ่งคน
ช่องทางการเข้าโรงพยาบาลก็จะมีการคัดกรอง
ทุกคนที่เดินเข้าโรงพยาบาลจะผ่านคัดกรองจุดเดียวทั้งหมด
ไม่ว่าจะเป็นคนป่วยประเภทไหนหรือจะเป็นคนมาเยี่ยมยังไง
ก็ผ่านการจุดคัดกรอง ในโรงพยาบาลก็จะมีการจัดระบบแยกกัน
ที่เป็นการรักษาผู้ป่วยโดยปกติครับ
เตรียมห้องไว้สำหรับรับเคสโควิดซึ่งเคสโควิดเนี่ย
เราจะเตรียมประสานงานเบื้องต้นในทุกโรงพยาบาลจะมีห้าบวกหนึ่ง
คือห้าห้องสำหรับรับคนป่วยที่มีไข้หรือคนที่เรากักกันไว้เนี่ย
เข้ามารักษานะครับทุกโรงพยาบาลมีอย่างน้อยห้า
บวกหนึ่งทุกห้องนี้ต้องเตรียมห้องฉุกเฉินที่มีเครื่องช่วยหายใจพร้อมเนี่ย
ไว้รองรับนะครับแต่ตัวโรงพยาบาลที่อำเภอเมืองที่ปัตตานีเองเนี่ย
ก็มีจำนวนนี้ยี่สิบกว่าห้องนะครับแล้วก็มีสำรองเผื่อไว้อีกส่วนหนึ่งนะครับ
ตอนนี้ที่ประสานงานที่แจ้งเป็นแผนปฏิบัติการเบื้องต้นเนี่ย
เขาเคลียร์ไว้ให้ห้าบวกหนึ่งแต่คิดว่าวันนี้เนี่ยคงได้เตรียมพร้อมไว้

คือที่ถามว่าทุกที่พร้อมจะรับจะรับผู้ป่วยโควิดไหม
เพราะว่าคือก็เริ่มได้ยินเสียงเยอะขึ้นนะคะว่ามีความเป็นห่วงเจ้าหน้าที่
แล้วก็รวมถึงการจัดสรรทรัพยากรที่หมอพยาบาลบุคลากรการแพทย์ต้องใช้ก็
ก็เลยถามท่านว่าจริงแล้วการบริหารจัดการภายในจังหวัดเองเนี่ย
เริ่มมีการคุยกันไหมคะว่าเนื่องจากทรัพยากรมันมีจำกัด
มันอาจจะต้องใช้ลักษณะการบริหารจัดการเช่นที่ใดที่หนึ่งเป็นศูนย์กลางของผู้ป่วยโควิดไหมคะ
ครับตอนนี้เรามีเรามีแผนไว้สองแผนสามแผนนะครับ
แผนสำหรับคนที่มากักกันก่อน
ที่ต้องใช้คุมให้ครบ สิบสี่ วัน แต่เขาไม่มีอาการไข้ไม่มีอะไรเป็นห่วงเนี่ย
เราก็จะมีสถานที่กักกันกลางไว้รองรับก็คือ
ใช้กองพลฐานราบที่หนึ่งห้าสามเราใช้พื้นที่ทหารแต่การปฏิบัติเป็นพลเรือนทั้งหมด
ให้คุณหมอได้ทางสาธารณสุขเจ้าที่อนามัยอสมเข้าไปดูแลทั้งหมด
ไม่มีทางฝ่ายทหารที่ต้องมาเข้าจัดการอันนี้เราใช้ระบบสาธารณสุขจัดการทั้งหมด
นะครับนี่คืออันที่หนึ่งที่รองรับอันที่สองเนี่ย
ถ้าเกิดในโรงพยาบาลที่ผมเรียนให้ทราบเมื่อสักครู่ว่า
มีจำนวนคนไข้มากขึ้นเนี่ยเราพร้อมที่จะปรับ
โรงพยาบาลใดโรงพยาบาลหนึ่งเนี่ยตอนนี้เตรียมไว้ในแผน
ส่วนหนึ่งว่าพร้อมที่จะรับไปโรงพยาบาลโควิด
เฉพาะขึ้นมานั่นหมายถึงว่าการอพยพ
เคลียร์คนไข้ที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยไปโรงพยาบาลอื่น
แล้วก็โรงพยาบาลนี้พร้อมที่จะยกระดับเป็นเป็นโรงพยาบาลโควิดเต็มตัวได้
อันนี้เราก็เตรียมพร้อมไว้ส่วนหนึ่งนะครับส่วนที่สามก็คือวันนี้ค่ะ
คนที่เป็น local quarantine คือเราต้องกักกันที่เราแบบ local ที่ต้องกักกันกลางเนี่ยเราเรากำลังเตรียมสำรอง
Local Quarantine ไว้ในพื้นที่ทุกตำบลตอนนี้นายอำเภอเขาจัดที่ไว้ทุกตำบล ก็จะเป็นพื้นที่ที่จะเป็นโรงแรมเป็นรีสอร์ทที่เขาอำนวยความสะดวกในช่วงนี้ก็ไม่มีคนมาพักเขาก็พร้อมปรับมีห้องพักมี ห้องน้ำในตัวก็ให้ทางสาธารณสุขไปดูและประเมินกรรมการก็จะลง
ไปดูกันทุกฝ่าย แล้วก็ประเมินว่าผ่านก็เตรียมสำรองไว้อีกส่วนหนึ่ง แต่ส่วนสุดท้ายสุดก็จะใช้อาคาร
รวมของที่เป็นอาคารอเนกประสงค์ของท้องถิ่น หรือเป็นโรงเรียนที่ปิดโรงเรียนไปแล้วนะครับ ตอนนี้ โรงเรียนเราปิดหมดก็เตรียมใช้อีกส่วนหนึ่ง อ๋อ
เราก็มีแผนรองรับเป็นสามสี่ชั้นอย่างที่บอกครับ
ค่ะผู้ว่าคะในส่วนของ คนไทยที่จะกลับมาจาก
ไม่ว่าจะเป็นแผนที่จะมีกิจกรรมใดก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
คือตอนนี้ไม่มีใครที่คิดว่าน่าจะตกค้าง

ครับก็ยังคนที่เดินทางเข้าจากประเทศมาเลเซียเนี่ย
ก็คนที่จำเป็นและมีการคัดกรองเรียบร้อย
เนี่ยบอกว่าเรารับเข้ามาเกือบหมดแล้วนะครับ
ตอนนี้ด่านทุกด่านนี้ปิดหมดแล้วนะครับ

เมื่อเช้าก็จะมีอยู่ส่วนหนึ่งนะครับก็
วันนี้วิธีการคัดกรองเราก็ใช้ระบบประสานกันทั้งสี่จังหวัด

สงขาก็ผ่านด่านสะดาวสงขาได้อยู่แล้ว
เราก็มาปั๊บมาคัดกรองแล้วเข้าเข้า

คนที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยกักสิบสี่วันหมดเลย

ถ้าดูคนไหนยังไม่มีอาการอะไร
แต่คนไหนที่มีไข้ก็กักที่โรงพยาบาลแล้ว
เพราะห้องเรายังพออยู่มันกักและรักษาเลยตอนนี้ เข้าใจค่ะ
ผู้ว่าคะถ้าพูดแทนนะคะไม่ว่าจะในพื้นที่ของปัตตานีเอง

ยาลานราธิวาสสงขลาหรือว่าติดติดกันก็แล้ว
แต่เนี่ยเริ่มมีอุปกรณ์ของหมอพยาบาลขาดแล้วหรือยังคะ

แม้กระทั่งอสมผู้ว่ากำนัน
หัวหน้าชุมชนที่ต้องคอยบริการประชาชนนะคะ
อุปกรณ์ขาดไหมคะ
ว่าทางประชาชนหรือคนที่ลงไปอาสาสมัคร
เราก็มีทางท้องถิ่นช่วยสนับสนุนดูแลอยู่ส่วนหนึ่งนะครับ

เพราะว่าเขาต้องทำแล้วต้องเปลี่ยนทุกวันนะครับแล้วก็ต้องไปคัดกรองเรื่อย
วันนี้ผมเรียนเลยคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศที่ เพื่อนบ้านเนี่ยครับ
ถ้ารวมเฉพาะปัตตานีเองเนี่ยเราคัดกรองไปแล้วเนี่ยประมาณ
เฉพาะคนส่วนนี้ประมาณ หกเจ็ดพัน แล้วก็ดูที่ไม่ไม่ที่คิดว่ามันไม่เข้าข่ายคัดกรอง
แต่พอเมื่อเมื่อเราจัดสถานการณ์อื่นได้แล้วเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเป้าหมายเข้าไปดูต่อ
เพราะว่าเขานิ่งอยู่ในหมู่บ้านเขาดูแลตัวเองอยู่อีกประมาณสักเกือบ สองพัน คน

เพราะฉะนั้นถ้าได้มีอุปกรณ์ความพร้อมให้ทางบุคลากรที่ไปทำ
เราก็สามารถทำงานได้รวดเร็วขึ้นครับ
ตอนนี้เราใช้มาตรการสามข้อครับ
ป้องกันผู้เดินทางนะครับคนในไม่ออกคนนอกไม่เข้า

ครับ ค่ะผู้ว่าถ้าถ้ามีหน้ากากอนามัยหรือแอลกอฮอล์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยทางทางจังหวัด รับไหมคะถ้ามี
ยินดีแล้วครับยินดีครับยินดีแล้วครับตอนนี้ก็มีหน่วยงานช่วยรับการบริจาคแล้วก็มา
โดยเฉพาะแอลกอฮอล์เนี่ยก็ต้องช่วยกันเยอะครับเพราะมาหลายที่เราต้องต้องจำเป็นในข้อจำเป็น
อย่างเช่นที่เราต้องจำเป็นที่เป็นสถานที่จำหน่ายอาหารหรือเป็นตลาดที่เขาต้องจับจ่ายที่ ที่จำเป็นเนี่ยครับ ค่ะ
อันนี้ต้องใช้ ตอนเมื่อก่อนสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้มาตรการว่าชำระล้างเช็ดทุกสองชั่วโมง
เหมือนร้านสะดวกซื้อหรือร้านที่เป็นซัปเปอร์อะไรที่เราต้องไปใช้เครื่องอุปโภคบริโภคเนี่ย
เรากำหนดมาตรการว่าทุกวันใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ต้องแสดงเวลาทำความสะอาดให้เห็นว่า ไม่น้อยกว่า สอง ชั่วโมง ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วทุกสองชั่วโมงเนี่ยคุณต้องทำความสะอาดให้เห็นหนึ่งครั้งนะครับ

เพราะว่าเป็นอีกหลายจังหวัดทีเดียวในพื้นที่ภาคใต้ที่ตอนนี้สีเริ่มแดงเข้มมากขึ้นแล้วนะคะ
ยังไงขอบคุณผู้ว่าปัตตานีตอนนี้ก่อนนะคะท่าน

ที่ใช้ตั้งแต่ตอนมีเรื่องฝุ่นก็แล้วแต่เนี่ยถ้าถ้าเรานะคะอยู่บ้านได้ของเหล่านั้นสักวันหนึ่ง
อาจจะต้องให้คุณหมอคุณพยาบาลพี่ด่านหน้าที่เขาลงพื้นที่กันนะคะ
เพราะว่าว่าไปว่ามาเนี่ยเสียงมันเริ่มดังขึ้นแล้วนะคะว่า เรื่องอุปกรณ์เพื่อรับมือโควิด
อาจจะไม่ได้แบบหาได้ง่ายนักแล้วหลังจากนี้ต่อไปของเราถ้าอยู่บ้านได้
เตรียมไว้บริจาคได้เลยนะคะคนใช้งานจริงยังมีอยู่อีกมากทีเดียวค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะอีกสักครู่ข่าวบันเทิงนะคะสวัสดีค่ะ